ทีนี้คำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าเสียแป้งยังอยู่แล้วยังหาไม่เจอเนี่ย
ต้องมีคนช่วยแน่เนี่ยใครจะเป็นคนคอยช่วยคอยดูแลเสียแป้งนาโนตอยู่
นั่นน่ะสิ คือตามข่าวตอนแรกที่เรา ได้ข่าวเรื่องการยิงประทะกันใช่ไหม
แล้วก็ไล่ตัวละครทีละคนทีละคนเนี่ย

บางคนก็เจอบางคนก็ยังไม่เจอเนี่ยมีพวกในเขียวในปลายเนี่ย
อะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเราได้ข้อมูลมานะครับ
เสียแป้งนาโนตที่ขณะนี้เนี่ยยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำนะฮะ
แล้วก็มีสองคนสนิทคอยช่วยเหลืออยู่ก็คือในพริกกับในนก
ซึ่งเป็นชื่อที่ได้ยินตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
พริกกับนกนะเสียแป้งมาถึงก็ไปพักขนำในพริกอยู่วันหนึ่งด้วยซ้ำ อ๋อ
แต่ว่าคนที่คอยดูแลอยู่เนี่ยที่ตำรวจเขาเจอสองคนสุดท้ายก่อนยิงประทะเนี่ย
ก็คืออ่าในเขียวกับในปลายใช่ไหม ใช่ค่ะ
ที่ว่ามีคนหนึ่งบาดเจ็บต้องลงไปโรงพยาบาลอีกคนนึงคอยไปซื้อเสบียงอะไรพวกนี้นะฮะ
ปายก็เป็นเจ้าของหมาด้วยอะ อ่าพริกกับนกเนี่ยนกนี่เขาเขาเรียกว่าพรานนกด้วยนะ
พรานด้วย ในพริกกับในนกมีขนำบนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
ในพื้นที่บริเวณบ้านตระนะฮะขนำของในพริกกับขนำของในนกห่างกันแค่สองร้อยเมตร
แล้วก็มีข้อมูลนะฮะที่เราได้มาเนี่ยทำให้รู้ว่าคนที่ชำนาญเส้นทางที่สุด
รู้ทุกซอกทุกมุมของเทือกเขาบรรทัศน์ก็คือพรานนก หรือว่าในนก
ซึ่งตอนนี้อยู่กับเสียแป้ง นี่ฮะบนเทือกเขาบรรทัศน์นี่ก็สิบสี่วันนะฮะ
นับจากวันที่ยิงประทะกับเจ้าหน้าที่นะ แต่ถ้านับตั้งแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่ว่าหนีมาคืนนั้นอะ
แล้วเขาขึ้นเขาเลยใช่ไหม เท่ากับอยู่มาสามสิบวันแล้วนะ ใช่ค่ะ อืม
นอกจากขนำบนหมู่บ้านตระนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ได้ข้อมูลมาว่าพรานนกเนี่ยเขามีสวนยางอยู่ที่บริเวณแถวแถวอ่า
นี่สวนยางพาราตรงนี้นะฮะ เราก็เลยไปสำรวจหน่อยนะฮะ
สวนยางพาราของในนกหรือว่าพรานนกนะครับเกือบสิบไร่นะพื้นที่
นี่มีขนำด้วยนี่เห็นไหมฮะ ขนำเหมือนกับเพิ่งสร้างขึ้นแล้วก็มีที่ยังสร้างไม่เสร็จอีกหนึ่งขนำด้วย
นี่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะท่านผู้ชมครับ ได้ไปเจอตรงนี้เลยนะฮะ
เราได้คุยกับชาวบ้านที่มาเกี่ยวย่าเลี้ยงวัวแล้วก็มาอยู่แถวระแวกตรงนี้นะครับ
บอกว่าพรานนกเนี่ย เขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เขาอยู่คนเดียว แล้วส่วนใหญ่มักจะขึ้นมาแถวบนนี้นี่แหละนะฮะ
บนพื้นที่บ้านตระนี่แซคนัทวินนะฮะไปคุยกับชาวบ้าน
พระนกเดิมเนี่ยเป็นคนพัทธลุงเหมือนกับเสียแป้ง พ่อแม่พระนกฐานะดี ค่ะ
ตัวพรานนกกับเพื่อนๆมาสวนยางพาราบนบ้านตระบนเทือกเขาบรรทัศน์เป็นประจำ มากรีดยางมาสร้างขนำ
แต่ตอนนี้พรานนกเนี่ยหายหน้าหายตาไปสองเดือนแล้ว ชาวบ้านที่เขามาเกี่ยวย่าเลี้ยงวัวแถวนี้เขาไม่เจอเลย
ปกติเวลาเจอกันก็ทักทายยิ้มแย้มปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไปพรานนกเองก็แต่งตัวแบบชาวบ้านทั่วไป
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยคือเขาชำนาญพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะบริเวณบริเวณพื้นที่หมู่บ้านตระ
แล้วบริเวณด้านล่างนะครับในซอยทุ่งเคียนซาบคุณผู้ชมก่อนที่จะถึงบริเวณน้ำตกโตนเตะก็มีขนำแล้วก็สวนยางของพรานนกเหมือนกันนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับหากสังเกตกันได้นะครับว่าขนำจุดนี้เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จชาวบ้านบอกว่าทางด้านพรานนกหรือว่านายนกมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เอาพรรคพวกเนี่ยมาดูแลในเรื่องของสวนยางแต่ว่าการก่อสร้างขนำตรงจุดนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับแล้วก็ตอนนี้พรานนกหายตัวจากบริเวณสวนยางของตัวเองเนี่ยไปสองเดือนถึงสามเดือนแล้วนะครับไม่เคยเห็นหน้า
ปกติเวลาขึ้นไปที่หมู่บ้านตระก็จะลงมาที่บริเวณจุดนี้เนี่ยให้ชาวบ้านได้เห็นมีการทักทายพูดคุย ซึ่งตอนนี้เนี่ยพรานนกหรือว่านายนกคนสนิทของเสี่ยแป้ง และเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่บริเวณหมู่บ้านตระนะครับบนเทือกเขาบรรทัดตอนนี้หายตัวแบบไร้ร่องรอยเลยครับ อ่าแต่ถ้าอยู่ตรงนี้จริงๆมันจะรอดสายตาของเจ้าหน้าที่เหรอ นะฮะ อันนี้เรา นั่นสิ คะ

เพราะเขาเป็นนายพรานด้วย เชี่ยวชาญเรื่องป่าเทือกเขา
บรรทัดมาก ท่านผู้ชมครับมีรายงานว่าเสียแป้งนาโนดเนี่ยกับตัวในพริกกับในนกยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัดนะฮะยังไม่หนีออกจากพื้นที่ใกล้ๆกับจุดยิงปะทะด้วยซ้ำอะฮะ โอ้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาหาไปถึงฝั่งพัทลุงฝั่งสตูลด้วยซ้ำนะตอนนี้นะ จะไปอยู่แถวนี้จริงๆเหรอเนี่ย เขาบอกมันมีถ้ำอยู่ ไไปกันใหญ่เลยตรงนั้น อืมค่ะ ม่ได้อยู่ในขนำหรอกจะไปอยู่ตามถ้ำมีถ้ำแห่งหนึ่งบนเทือกเขาบรรทัดอยู่แถวบ้านตระนะครับ ส่วนการใช้ชีวิตในป่าของเสียแป้ง

ดูพื้นที่ป่าเนี่ยก็พรานนกเนี่ยแหละ เป็นคนพาขึ้นแปลว่าเชี่ยวชาญมาก เขารู้ทุกซอกทุกมุม
ลองฟังเสียงพรานนกหน่อยซิเอาเสียงขึ้นได้ไหม
ของเราไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับ เขาคือคน ที่ได้เข้าไปค้นพบ สระหมอนาหรือว่า สระ นิลการครับ เขาคนนั้น ก็คือ พรานนก ภูไพรครับพรานใหญ่ไหม โอ้โหนี่อืมโอ้ เป็นคนค้นพบสระนินการด้วย
ชาวบ้านบอกถ้าเกิดมีพรานกอยู่ด้วยเนี่ย คุณอยู่ได้เป็นเดือนอยู่แบบสบายด้วยนะ

แล้วดูแล้วเขาดูแข็งแรงด้วยนะพี่อุ๋ย

ร่างกายดูเหมือนผ่านการฝึกฝนมาเลยอะ
ความเชื่อ แต่ว่า รู้หมดถ้ามีอ่า
ต้นไม้แบบนี้รากไม้ว่านพืชแบบนี้
สัตว์มีพิษแบบไหนจะเข้าใกล้ไม่เข้าใกล้
เห็นไหมฮะ
คือตามข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีครั้งหนึ่ง
ในการเดินป่าของพรานนกเนี่ย
ไปแถวสระมรณะหรือว่าสระนินการนะฮะอยู่อยู่กลางเทือกเขาบรรทัศน์

มีความเชื่อว่าหากพกว่านนี้แล้วจะสามารถป้องกันงูในป่าได้
นี่แสดงว่าโอ้โหตัวพรานนกเนี่ย คือเอาตัวรอดได้ในป่าเทือกเขาบรรทัศน์อะ
เจอสัตว์ดุร้ายก็สามารถเอาตัวรอดได้
ถ้ามีวันนี้ไว้ติดตัวแฟนไว้กับเอวหรือว่าไว้ไว้กับคอน อู้จะไม่กล้าไม่ไม่จะไม่กล้าก้าวเก๋ จะไม่กล้าอ่านกบหรือว่าก้าวเก๋ก็คือไม่กล้า พวกเรามันนักขายที่นึงก็อยากอู้อยู่แล้วใช่ไหม
ซึ่งความเชื่อ แต่ว่ายายพ้นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่พ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น
มันก็แล้วแต่นะแต่ว่าคนเดียวเขาเชื่อเขาใจก็ไม่เคยมีใคร

เพราะฉะนั้น บังเอิญเราไปเดชะมรดานี้ มันมีไอ้เรื่องยักษ์ตัวนึง
ก็แนะนำให้ทุกคนปกเสปาคนละอิดนะครับนะ
ที่ พี่วิรัตินะฮะกับน้าหงวนนะฮะวันนี้เราได้คุยด้วยนะครับ
บอกว่าตัวของพรานกก็ถือว่าเป็นคนนิสัยดี
เขาเจอเขาเห็นกันมาตั้งแต่ตอนเด็กนะครับ
พ่อแม่ของพรานกอยู่บ้านตระนะฮะ
แล้วตัวพรานกเองก็เกิดแล้วก็โตที่นี่นะครับ
แต่ก่อนจะมาอยู่ที่นี่เนี่ยพ่อแม่พระนกอยู่พัทธลุงมาก่อน
ขึ้นป่าตั้งแต่เด็กถ้าจัดอันดับให้พระนกมีความชำนาญเรื่องป่าเขาบรรทัศน์เนี่ยนะ
เขาบอกให้อันดับหนึ่งหรือไม่อย่างมากสุดคืออันดับสองเลยนะค่ะเออ
พระนกสามารถอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ได้โดยไม่ต้องลงมาข้างล่างเลย
ที่ผ่านมาตัวเขาเคยเข้าป่ากับพระนกเป็นประจำเหมือนกัน
ส่วนเรื่องที่พักในป่าอาจจะอยู่ยังไงมันก็แตกต่างกันนะครับ
มีทั้งอยู่ในถ้ำก็ได้อยู่ตามขนำก็ได้
ปกติพรานนกเองก็หายหน้าหายตาเป็นเดือนอยู่แล้วบางทีก็ กลับมาแล้วก็หายไป
อย่างตอนนี้เท่าที่ไม่เจอก็คือเกือบสองเดือน
ก็ความชำนาญเขาสามารถเดินได้ทั่วไปทั่วได้ทุกหนทุกแห่งบนเขา แต่ถามว่ารู้จักไหมเราผมก็รู้จักแต่ว่าเรา
ไม่รู้ว่าที่เขาลือกันก็ไม่รู้จริงไม่จริงระดับที่หนึ่งที่สองนั่นแหละแต่ไม่เกินที่สาม อยู่ในระดับหนึ่งสองสามนั่นแหละ โอ้สบาย เขาเอาตัวรอดได้ไหมครับหลวงพ่อ อ้าวนี่ถ้าเกิดตัวเสี่ยแป้งยังมีพรานนกคอยช่วยเหลืออยู่จริงเนี่ยนั่นแสดงว่าก็ยังน่าจะพอหลบหลีก แล้วก็หลบซ่อนตัวได้อยู่นะตอนนี้สิบสี่วัน
ครับการไล่ล่าเสียแป้งนาโนตอนนี้ก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะฮะทุกผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็เชื่อว่าเสียแป้งนาโนดยังคงอยู่ในพื้นที่ จุดที่เคยปะทะกันเมื่อแปดพฤศจิกายนไม่ไกลมากนักหรอกนะฮะ แต่ ว่า ใช่เทือกเขาบรรทัดมันมันกินพื้นที่หลายจังหวัดนะ ทีนี้พี่อุ๋ ยพูดถึงถ้ำ มันมีถ้ำเยอะมากนะคะแล้วมีชาวบ้านบอกว่ามีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง

ชาวบ้านเนี่ยเขาพักมักจะเข้าไปอยู่ในถ้ำนี้
เอาไว้เวลาตอนขึ้นไปหาของป่าไปล่าสัตว์เขาก็จะไปพักอยู่โพรงถ้ำนี้
พอเจ้าหน้าที่ได้ข่าวก็เดินเท้าขึ้นไปสำรวจนะคะ
ทางไปไม่ได้ง่ายเลยแต่ไปแล้วเจอด้วย

นี่เป็นเจ้าหน้าที่ชุดฉลามทองจากจังหวัดปัตตานีนะคะ
พอได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอตะโหมดว่า
ข้างบนเนี่ยเหนือน้ำตกท่าช้างประมาณสามกิโลเมตรเนี่ย
มันมีถ้ำลาอยู่เสียแป้งอาจจะไปซ่อนตัวที่นี่หรืออาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้
ตำรวจเจ็ดนายเดินเท้าขึ้นไปเลยค่ะสองชั่วโมงครึ่งเดินลัดล้อไปตามแนวเขา

นี่ไง เจ้าหน้าที่เจอลำทานนะคะ
แล้วการข้ามลำทานนี้เดินไม่ได้ค่ะ
ต้องโหนเถาวันเกาะข้ามไปนี่

เพราะว่าน้ำมันท่วมอะค่ะแล้วน้ำไหลแรงเห็นไหมคะ

คือเข้าป่าของจริงทาซานของจริงเลยแหละ
เจ็ดนายก็ไปกันทีละนาย

ระยะสั้นน้ำไม่ได้ลึกเท่าไหร่แต่ว่าบางทีถ้าเดินฝ่าไปแล้วมันพลาดได้
มันล้มขึ้นมาน้ำมันพาพัดไปเลยนะคะเพราะว่าไหลแรงมากอะ

พื้นเบอร์เรอเลยพาดอยู่กับกิ่งไม้ นี่ดูยังใหม่ใหม่อยู่นะเนี่ยยังไม่ได้ว่าทิ้งไว้นานจนแบบเก่าขาด

ของชาวบ้านนะ
ก็เดินไปจนถึงถ้ำ
เป็นโพรงที่ชาวบ้านจะเข้าไปนอนหรือนอนพักเวลาเข้าป่าใช่ไหมคะ
โอ้โห เพียบเลยพี่อุ๋ย อาหารกระป๋องแกะแล้ว ครับ อืม
แก้วกางเกงเก่าก้อนหินที่นำมาวางเรียงสำหรับตั้งหม้อต้มน้ำ
ซึ่งยังมีคราบเขม่าการก่อไฟอยู่ด้วย มีอุปกรณ์สารด้วยไม้ไผ่
เอาไว้ใส่ของป่าที่หาได้ด้วยนี่ค่ะเจอเต็มไปหมดเลยอะ
เสียแป้งจะมาไหมเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอย่างละเอียดเลย
อืมเขาบอกว่าถ้ำนี้เนี่ยใหญ่มากนะ
เป็นของเก่าหมดเลยค่ะคือหมายถึงว่ามันเป็นหลักฐานเก่าที่ผ่านระยะเวลามาอย่างน้อยเนี่ย
เดือนแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นหลักฐานใหม่หรือว่าร่องรอยใหม่เลย
ข้าวของเหล่านี้ตามหลักฐานเนี่ยเบื้องต้นลักษณะคือถูกใช้งานมาไม่ต่ำกว่าสองเดือน
ลุงนันค่ะลุงนันชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็มีอาชีพในพรานเหมือนกันก็ให้ข้อมูลกับสื่อนะคะบอกว่า
เออเห็นเจ้าหน้าที่ขึ้นไปสำรวจถ้ำข้างบนแล้วไปเจอของใช่ไหม

เราก็ถามลุงนันลุงนันมันเป็นไปได้ไหม
ที่เสียแป้งจะเข้าไปหลบในถ้ำลาหรือว่าถ้ำอะไรอย่างนี้

ก็ถ้าคนคนนั้นเขามีความรู้ในการเอาชีวิตรอดแล้วก็รู้จักป่าเนี่ย

บตามซอกหินตามถ้ำได้หมดแหละในการหลบตาตบตาเจ้าหน้าที่
เพราะเทือกเขาบรรทัศน์มีซอกหลืบเยอะ

แต่ก็ไม่ยืนยันนะว่าเสียแป้งจะยังอยู่บนเขาหรือเปล่า
หน่วยฉลามทองปัตตานีชุดสยบศึกก็มาคุยกับ
คือตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ย

คือมันไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ด้วยแต่บอกได้เลยว่ายืดเยื้อแน่
ตอนนี้รอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวว่าจะเอายังไงต่อ
แต่ส่วนตัวเชื่อแบบนี้ค่ะว่า ถ้าอยู่ต้องจับได้ แล้วถ้าตายเนี่ยต้องเจอศพ ณตอนนี้มันยืดเยื้อแล้ว เนี่ยก็ อุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่เตรียมมามันก็เริ่มจะ ไม่ค่อย

แปลว่าตำรวจชัดเจนนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการถอนกำลังแน่นอน
อยู่ที่ผู้บังคับบัญชานี่แหละว่าจะสั่งการลงมาว่าจะให้ดำเนินการยังไงต่อไป
คือถ้ากับว่ามันก็เหลืออยู่อยู่ช่องเดียวก็คือถ้าหนีไปแล้วใช่ไหมฮะ
ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนั่นแหละถึงจะไม่เจอแบบไหนเลยนะครับ

เข้าไปนอนในป่าสองวันหนึ่งคืนแล้วไปเจอถ้ำเมื่อก่อนคอมมิวนิสต์เคยอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์

ล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับเราพบอุโมงลับแห่งใหม่ ยุคคอมมิวนิสต์นะฮะ

ก่อนหน้านี้คุณไกด์ธนกรเนี่ยไปสำรวจถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง
เคยมาอาศัยกบดานที่ถ้ำแห่งนี้จุดนี้ยังไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากการสำรวจที่ด้านหน้าถ้ำก็มีการปรับพื้นดิน
เพื่อให้สามารถปีนเข้าไปข้างในถ้ำได้
จากนั้นนายพรานของเรานะฮะก็นำทาง
พาทีมข่าวปีนเข้าไปสำรวจในถ้ำ
ซึ่งทางเข้าถ้ำต้องปีนขึ้นไปบนความสูงประมาณสามเมตรนะครับสูงชันมาก
ก็ลำบากแล้วฮะพอเข้าไปข้างในถ้ำได้
ก็ไปเจอหินงอกหินย้อยข้างในเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ

โพรงก็มีความสูงจากพื้นถึงสี่เมตร

จากข้อมูลของนายพรานในพื้นที่บอกว่า
กลุ่มคอมมิวนิสต์เคยใช้ซ่อนตัวแล้วก็พักอาศัยในโพรงถ้ำเหล่านี้นะครับ
และที่เทือกเขาบรรทัศน์จะมีถ้ำแบบนี้กระจายไปทั่วเทือกเขาบรรทัศน์
ถ้าจะซ่อนตัวในถ้ำเนี่ยมันก็สามารถซ่อนได้

ล่าสุดวันนี้ ทีมข่าวของเราเดินขึ้นเขาบรรทัศน์ไปอีกนะฮะ
ไปกับทีมงานอันนี้ชื่อทีมงานเขานะครับ

อันนี้เป็นช่องยูทูปของเขาด้วย
ใช่ทางใต้ใช่ไหมไม่ขึ้นเขาก็ลงเลย
นี่นะฮะแล้วเราไปเจออุโมงลับแห่งใหม่
เป็นการเดินสำรวจแล้วเจอที่แรกนี่

นี่เป็นอุโมงที่สร้างขึ้นคาดว่าสมัยคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะครับ
ถ้าสมัยนู้นก็ปีพศสองห้าหนึ่งหกนะฮะ
ปีได้ห้าสิบนี่ประมาณห้าสิบปีนะฮะ

โอ้โหนี่สามรอยต่อจังหวัดเลยนะตรังพัทธลุงสตูน
คือไม่รู้ว่าอุโมงมันจะขุดไปแบบไปไกลถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
แต่คาดว่าถ้าเกิด พื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมัน มันเป็นรอยต่อแบบนี้ได้อยู่แล้ว คือมีส่วน บุกดำเนินได้ครับ ไม่ครับค่ะ
อาจจะขุดเอาไว้หลบภัยป้องกันการโจมตีทางอากาศ
มีแนวบังเกอร์ตามธรรมชาติเป็นแนวเทือกเขานะฮะ

อุโมงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านตระที่คลองโต๊ะเบานะฮะ
จากการสำรวจข้อมูลพบว่าค่ายคอมมิวนิสต์แห่งนี้มีชื่อว่าค่ายต้นทหาร
ค่ายกองพันธุ์เป็นค่ายคอมมิวนิสต์ที่ใหญ่โตมาก
ใหญ่ระดับต้นของภาคใต้
ค่ายนี่มีไฟฟ้ามีโรงกลึง คือมีกระทั่งสนามบาสอะ
เปรียบเปลยได้ว่าในค่ายมีทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยทีเดียว
ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไปสำรวจทราบอรณะ พาทุกคนมากันรายการกันเตอุโมงค์ก่อนครับ อุโมงค์นี้ตกสร้างขึ้นสมัยคอมมิวนิสต์ครับผม สร้างเผื่อเป็นลุ่มลับไปครับ อุโมงค์นี้ตั้งอยู่ที่ บ้านซาครับที่กล้องตูเบาครับผม ชื่อกายวัฒนานครับหรือกายของปั้นครับกายนี้เป็นกายที่ใหญ่โตมากนะครับ
ระดับต้นๆของภาคใต้เลยก็ว่าได้ครับ จะมีไฟฟ้า โรงกลึงสินสนามบ้านกับปุ้ม
ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นถ้าใครมีข้องใจอะไรก็ตามกันได้ครับ
แต่ที่เราขึ้นไปที่แรกที่เดียวตรงนี้นี่ก็ไม่ได้เจอเสียแป้งนะ

เอาเป็นว่าวันนี้วันที่สิบสี่บนเทือกเขาบรรทัศน์ที่นับจากวันยิงประทะเจ้าหน้าที่
แต่นับจากวันหนีจากโรงพยาบาลสามสิบวันเนี่ยยังหาไม่เจอ
ใช่ค่ะแต่มันก็ทำให้เห็นเลยนะว่าบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมันมีที่ซ่อนตัวเยอะมาก
และยิ่งถ้ามีคนที่ชำนาญเป็นพรานป่าเป็นพรานนกอย่างนี้
ก็อยู่ได้ยาวจริงจริงอะอ่า
เดี๋ยวตามกันต่อแล้วกันค่ะเรื่องนี้ถ้ามีความคืบหน้าไทยรัฐทีวีจะรายงานแน่นอนนะคะ